มีหนุ่มวัยยี่สิบปีไปเที่ยวสถานบันเทิงกับเพื่อน
แต่ปรากฏว่าไปคำเมนต์กับวัยรุ่นฝั่งตรงข้าม

ปรากฏว่าถูกคู่อริยิงศีรษะสองนัดบาดเจ็บสาหัสนะคะ

ล้มลงกลางถนนก่อนปาระเบิดปิงปองใส่
แทนที่เพื่อนจะช่วยเหลือกลับขี่รถจักรยานยนต์
ปล่อยให้ผู้บาดเจ็บที่นอนกองอยู่กับพื้น
ค่อยพยุงตัวลุกขึ้นมาแล้วเดินโซเซไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางดึกคืนที่ผ่านมา
บนถนนศรีมาลาตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตร
จุดเกิดเหตุอยู่บริเวณฝั่งตรงข้ามร้านเซเว่นอีเลฟเว่น
ผู้บาดเจ็บคือนายทรงพลจันหอมอายุ ยี่สิบ ปี
ถูกกระสุนปืนยิงศีรษะสองนัดได้รับบาดเจ็บอาการสาหัส

ตำรวจสพเมืองพิจิตรลงพื้นที่เก็บพยานหลักฐาน
พบรอยเลือดบนถนนและระเบิดปิงปองที่ยังไม่ทำงาน
ตกอยู่หน้าร้านอาหารตามสั่งหนึ่งลูกจึงเก็บไปทำลาย
จากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุนายทรงพลผู้บาดเจ็บกับเพื่อนๆประมาณสิบคน
ไปเที่ยวสถานบันเทิงแห่งหนึ่งแล้วมีเรื่องเขม่นกับวัยรุ่นฝ่ายตรงข้าม
แต่ขณะขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านมาถึงจุดเกิดเหตุ
เจอวัยรุ่นคู่อริดักรอจึงพยายามขี่รถหลบหนี
แต่ถูกไล่ตามแล้วใช้อาวุธปืนยิงใส่ศีรษะนายทรงพลจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุเล่าว่า
ขณะเกิดเหตุได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายนัด
ก่อนจะมีเสียงรถจักรยานยนต์ขี่ผ่านไปมา
เมื่อลุกขึ้นมาดูก็ไม่เห็นอะไรเพราะค่อนข้างมืด
ครับ
ขณะที่นางบุญตาศรีศุกร์อายุห้าสิบสองปี
แม่ของนายทรงพลเล่าว่าคืนที่ผ่านมา

ก่อนจะมีคนมาบอกว่าลูกถูกยิงสาหัส
ตอนนี้ยังพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลพิจิตร
พร้อมวิงวอนให้ตำรวจจับคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็ว
มาให้ได้อะเพราะลูกเราก็ยังไม่รู้ยังเหลืออีกลูกนี่ใช่ไหมล่ะ ก็ยังก็เราก็พูดไม่ออกไง มันไม่โดนชีวิตกันก็ไม่รู้ไง ครับ ครับ
ครับ ให้ตำรวจก็เดินเรื่องมาให้จบไปแหละ

ก็ให้ลูกสาวคอยวิ่งเรื่องก่อนไง
ครับ แม่ก็ช็อกแล้วลูกหยุดขายของด้วยเนี่ย

ล่าสุดเรียกสอบปากคำวัยรุ่นที่อยู่ในเหตุการณ์แล้ว
คนและรู้ตัวผู้ก่อเหตุแล้ว
อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อออกหมายจับ